สวดพระอภิษฐรรมศพครูชนละทีทานทองนะคะมากันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็จัดขึ้นเป็นวันที่สามแล้วนะคะที่วัดไร่ขิง
ยังคงมีลูกศิษย์ทั้งในแล้วก็นอกวงการบันเทิงค่ะหลังไหลไปร่วมไว้อาลัยกันอย่างไม่ขาดสายนะคะ
รวมไปถึงครูสลาคุณวุฒิค่ะที่นับถือครูชนละทีเหมือนพ่อในวงการนักแต่งเพลงเลยก็ว่าได้
ท่านบอกเอาไว้นะคะว่าได้มาร่วมส่งเทวดาเพลงด้วยความอาลัยอย่างสุดซึ้งค่ะ
ในยุคนี้เนี่ยถ้าจะหานักแต่งเพลงที่มีฝีมือเช่นเดียวกับครูชนละทีหายากมากค่ะ
แล้วก็เอกลักษณ์ของครูชนละทีก็จะเป็นนักแต่งเพลงรักเพลงหวานภาษาธรรมนองที่ท่านใช้
สลักลงในใจคนฟังอยู่เสมอค่ะครูสลาบอกเอาไว้แบบนี้นะคะ
อกจากนี้ค่ะครูสลาก็ได้เล่าย้อนไปถึงครั้งสุดท้ายที่ได้พูดคุยกับครูชนละที
เป็นวันที่ครูสลาจำได้แม่นเลยก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แหละค่ะ
เป็นวันที่ครูสลาได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
เวทีนี้เขาจะมีการประกาศรางวัลย้อนหลังหนึ่งปีนะคะ
ซึ่งครั้งนั้นค่ะครูชนละทีก็โทรศัพท์เข้ามาแสดงความยินดีกับครูสลา
เดี๋ยวไปฟังเรื่องราวในวันนั้นที่ครูสลาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครูได้ยินเสียงท่านเป็นครั้งสุดท้ายนี่จนวันนี้ยังนึก ยังนึกทบทวนอยู่ว่า
ประทับใจแล้วก็เราไม่มีโอกาสได้คุยกับพ่ออีกเลย
ก็คือวันที่ครูได้เป็นศิลปินแห่งชาติ พ่อโทรมาแสดงความยินดี
นั่นคือเสียงสุดท้ายที่ครูได้ยิน หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอพ่ออีกเลย
ดีใจกับลูกท่านเรียกครูว่าเป็นลูกครับ
ดีใจกับลูกที่ได้รับ ยกย่องเชิดชูเป็นศิลปินแห่งชาติ
เหมาะสมที่สุดแล้ว ท่านก็พูดแค่นี้
ก็อยากให้พ่อ ได้ มั่นใจว่าสิ่งที่คุณพ่อรักคือการ แต่งเพลงลูกทุ่ง
หรือบทเพลงลูกทุ่งเนี่ยจะมีลูกหลานสืบสารต่อแน่นอน
คุณผู้ชมทุกคำที่ครูสลาพูดถึงครูชนละทีจะเรียกครูชนละทีว่าพ่อ
แล้วก็บอกเลยยืนยันว่าตรงนี้หลังจากนี้มีนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่

ส่วนรุ่นน้องในวงการเพลงลูกทุ่งค่ะเดินทางมาร่วมส่งเทวดาเพลงด้วยเช่นเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ่งยงยอดบัวงามแม่ฮายอภาพรพี่เกดอำพรแหวนเพชรนะคะ
ส่วนด้านหน้าสาราก็จะมีเวทีเล็กค่ะเพื่อให้นักร้องได้ขับกล่อมครูชนละที
มีศิลปินหมุนเวียนขึ้นไปร้องเพลงแล้วก็ร่วมส่งครูด้วยความอาลัย
เช่นเดียวกันกับแม่ฮายแล้วก็พี่เกดพี่เกดหรือว่าพี่ก้าวนะตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วค่ะ
ก็บอกว่าแม้ทั้งคู่จะไม่ได้มาร่วมงานกับครูชนละทีโดยตรงแต่ก็เติบโตมากับบทเพลงของครูค่ะ
เชื่อว่าตอนนี้ครูคงจะไปแต่งเพลงอยู่บนสวรรค์กับศิลปินท่านอื่นที่ล่วงลับไปก่อนหน้านี้
ไปฟังเสียงแม่ฮายแล้วก็พี่ก้าวกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้

พี่พึ่ง เขาเจอกัน
แล้วล่ะคิดว่าเนาะ ใช่ค่ะ อืมส่วน

หลอกสามีเธอเอออันนี้

ครูให้เราทำใจเนอะ

เลย เขาพูดเล่นเขา